ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับแม่ค่ะ

คุณยายที่อยู่เหนือดิฉันเนี่ยอายุแปดสิบสองแล้วนะ

ลูกไม่ได้ดูแลค่ะให้อดข้าว

ใช่ค่ะ ให้แม่กินแต่น้ำ

ตัวเองนั่งกินข้าวอยู่ข้างแม่นะ
แม่เกาะบอกว่าขอกินข้าวหน่อย

เพราะอะไรลูกอยากได้มรดกเป็นที่ดิน

ท้ายที่สุดคนที่ตาย ไม่ใช่ แม่นะคะ สาม มื้อแล้ว

ลูกตายก่อนอยู่ในบ้านแต่คุณแม่ด้วย

ไม่รู้ว่าลูกตายแล้วผ่านไปสี่วัน

คือชาวบ้านชาวช่องเขาได้กลิ่นเหม็นเน่านะ
เขาก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาที่บ้านหลังนี้นะฮะ
ใช่แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะ

แล้วยายเพิ่งกินน้ำจากขวด

ไม่ได้กินมาเป็นสิบปีคุณคิดดูสิ

ใช่ขอเลยข้าวเหนียวปลาร้าบองเลยหิว

นี่คือคุณยายนวลสารางามอายุแปดสิบสองค่ะ

แล้วลูกอายุห้าสิบเจ็ดปีนั้น

จริงแม่ลูกอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้สองคน

ต้องจุด ธูปเพื่อ ดับกลิ่นครับ เพราะว่ากลิ่น แห้งครับ ลูก ไม่หาข้าวหาปลาให้ กินค่ะ

แล้วเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มาที่บ้าน
เพราะว่ามีคนแจ้งไงว่ากลิ่นมันออกมาแล้ว
พอไปถึงปั๊บเนี่ยเจอ ยายนวล สภาพที่น่า สงสารมากไม่ไม่ ดูเอกสารก่อนว่ามีเอกสารอะไรจับไหม
นวลบอกเจ้าหน้าที่เลยหิวขอข้าวกินหน่อย
ไม่ได้กินข้าวกินน้ำมา สามสี่ วันแล้ว
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสตึก
ก็ไปตรวจสอบเอาข้าวเอาน้ำให้ยายนวลกิน
แล้วเจ้าหน้าที่พอเห็นภาพนี้นะ
ยายนวลเปิดน้ำใช่ไหมพอหลังจากเปิดน้ำแล้ว

บอกกับเจ้าหน้าที่แบบนี้น้ำน่ะไม่จืดเหมือนน้ำปลาปลาเลยเนอะ
อร่อยกว่าเนี่ยดูสิตอนที่ยายกินน้ำอะ
ไม่ได้กินน้ำแบบนี้มาสิบปีแล้วลูกเอ้ย ยายบอกด้วยนะ ลูกอะถึงแม้จะทำไม่ดีกับยายแต่ยังไงยายก็รักอะถามว่ายายยายยายโดนลูกทำอะไรบ้าง
โดนสารพัดค่ะคุณผู้ชมทั้งตบทั้งตี
ยายไม่เคยบ่นเลยด้วยความที่รักลูกมากนะคะ ลูกก็ คิดแน่ น้ำประปามันจาง น้ำนี่มัน
จางมันกินมีรสมีชาติ ก็ธรรมดาเนาะ ก็ลูกก็ คิดแน่อยู่ หากจะว่ามาตีแม่ สงสารมันติ แม่เนาะ
ล่ะ ตี แกลงไปเกียกขี้ดินอยู่พุ่น ตีหัวตีหางตบหน้าตบซ้ายตบขวา ให้ว่าหัวปูดเมิดนี่นี่ โอ้ โอ้ยคุณผู้ชม ฟังคุณยายอะตีหัวต
หน้าจนหัวปูดไปหมดนี่คือแม่เจอลูกทำแบบนี้แล้วแม่อายุแปดสิบสองแล้วอะ แล้วผู้เป็นแม่รู้นะ
รู้ว่าลูกชายที่ทำกับแม่แบบนี้เพราะอยากให้เธอตาย

แม่ไม่ใช่ไม่รู้รู้ทั้งหมด
พอฟังเรื่องแบบนี้มันปวดใจเหลือเกินนะ

เพื่อนบ้านบอกว่าที่ดินแปลงนี้ของยายนวลน่ะ
เนื้อที่ประมาณเกือบไร่ก็สามงานกว่านะคะ
เท่าที่รู้นะลูกของยายแอบเอาไปจำนองกับในทุน
เมื่อสักสิบปีที่แล้วก็ได้ตังค์มาตอนนั้นเนี่ยห้าหกหมื่น

แต่เอาไปเล่นการพนันจนหมดตัวค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยรู้มาว่าในทุนคิดดอกเบี้ยที่ตรงนี้

แล้วในทุนจะมายึดเอาที่ดินนะ
แต่ทุกวันนี้ที่ในทุนไม่ยึดเพราะอะไรรู้ไหม
คือก็สงสารยายยายยังอยู่
คือถ้าเกิดว่ายายไม่อยู่แล้วแน่นอนค่ะ
ในทุนต้องมาตามยึดที่ตรงนี้แน่นอนเลย

ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่อสมบอกว่าที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็รับรู้พยายามจะช่วยเหลือมาตลอดเลยนะ
แต่ว่ามาไม่ได้หรอกลูกยายน่ะไม่ให้เข้าบ้าน
นี่ขนาดเวลาที่จะเอาหมอมาฉีดยาให้กับคุณยายเนี่ย
ต้องแอบเข้ามาตอนที่ลูกยายไม่อยู่อะค่ะ
ลูกชายแก ไม่ให้พวกเราเข้ามาใกล้
มาฉีดยากับคุณหมอก็ทั้งวิ่งทั้งทั้งวิ่ง
ทั้งอะไรกลัวเพราะว่าแถวนี้ก็มีแต่ผู้หญิงเนอ
ผู้ชายก็ตายหมดไม่มีใครเหลือ

อืม เกรงว่า ไกล

แต่ว่าก็บ้านใกล้เคียงก็พยายามเอาข้าวมาให้กิน

โอ้โห เนี่ย ดูสิอยากจะให้ แม่ตาย ข้าว ของเก่านี้ให้ยายกิน

แล้วก่อนที่จะตายเนี่ยทำกับแม่ไว้เยอะมากนะคะ

ก็คือนายพิพัฒน์บำรุงกลางประสานกับโรงพยาบาลสตึก
ให้เอาตัวยายนวลไปตรวจสุขภาพก่อน

แล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะว่าคุณยายมีญาติอยู่ไหม

หรือจะต้องประสานกับทางพมจังหวัด
ให้เอาตัวคุณยายไปอยู่ที่บ้านพักคนชรานะคะ